ภาพล่าสุดที่ว่าเขาแชร์กันอยู่เนี่ย บอกเสียแป้งเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วขึ้นไปฉลองกับพักพวกบนเทือกเขาบรรทัศน์เลยเนี่ยอีกสิบห้าคนได้เนี่ยนะฮะ
ตกลงเนี่ยเราตรวจสอบแล้วนะครับเป็นภาพเก่านะครับ
ตั้งแต่สี่ห้าปีก่อนนะฮะแม้เสื้อผ้าที่ใส่อยู่จะดูคล้าย

ถ้าเปรียบเทียบกับหนวดเนี่ยวันที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย

หนวดไม่ได้ครึ้มขนาดนี้นะ ใช่ใช่

ส่วนคนอื่นเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาจะเรียกมา

ซะส่วนใหญ่นะครับแต่

คนหนึ่งคืออ้วนเสียงตึ้งนะครับ

สุวรรณวงศ์คนนี้เป็นผู้ต้องหา

ในพื้นที่สงขลานะครับเป็นเพื่อนกับเสียโป้อานนท์นะครับตอนนี้อ้วนเสียงตึงหนีคดีอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
คาดว่าอยู่ฝั่งเมียนมาเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวอยู่นะฮะ
อีกคนนึงนะฮะ เป็นน้องของเสียโป้อานนท์นะครับชื่อเสียบุ๊กนะฮะ
อ้วนเสียงตึ้งเนี่ยเขาเคยเป็นข่าวดังเมื่อปีสองห้าหกหนึ่งนะครับ
เคยเปิดฉากยกพวกไล่ยิงถล่มแก๊งยาเสพติดอีกแก๊งหนึ่ง
กลางเมืองหัดใหญ่สงขลาเลยตอนนั้นมีทั้งพวกคลิปกล้องหน้ารถ
คลิปไลฟ์ต่างเป็นหลักฐานสำคัญที่มัดตัวอ้วนเสียงตึงนะ
แล้วก็เจอของกลางยาบ้าสี่ล้านกว่าเม็ดที่ซุกซ่อนไว้ในบ้านพักย่านคลองหลวงปฐุมธานี
สายมือนั่นแหละฮะ

ไม่เกรงใจใครเลยตอนนั้นยิงกลางเมือง
แล้วพอเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจคนบ้านพักแถวคลองหลวงเนี่ยเจอยาบ้าสี่ล้านกว่าเม็ด
จากนั้นอ้วนเสียงตึงก็หนีไปอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคาดว่าอยู่ฝั่งเมียนมานะฮะ
ก็เลยเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า เสียแป้งจะหนีไปอยู่ฝั่งเมียนมากับอ้วนเสียงตึง
เพราะเคยมีภาพข่าวมีภาพที่เคยถ่ายด้วยกันแบบนี้
แต่อันนี้ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ปัจจุบันนะฮะเป็นก่อนหน้านี้สี่ห้าปี
ซ้ายมือคือเสียบุ๊กนะฮะ น้องชายของเสียโป้อานนท์เขมทัศน์ชัดอานนท์นะฮะ
แต่ว่าเขาออกมายืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเสียแป้งอะไรพวกนี้นะ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำผิดยาเสพติดหรืออะไรต่างนะครับ
คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเรื่องของเสียแป้งก็จริงแล้วคนในพื้นที่เนี่ยมันคงปฏิเสธไม่ได้หรอก

แล้วก็มีบางส่วนเขาเอาคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะของเสียแป้งเนี่ยออกมาโพสต์
แล้วบอกยืนยันว่าเสียแป้งจริงเขาเก่งหลายเรื่อง
ชอบพวกกิจกรรมที่มันผจญภัย
มีโพสต์ภาพนะคะคุณผู้ชมคะบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของเสียแป้งให้ภาพนักข่าวเรามาเป็นภาพนี้
เป็นภาพเสียแป้งเขาขี่เจสกี ภาพนี้เนี่ยเป็นทะเลที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
แล้วก็บอกว่าเสียแป้งมักจะชอบกิจกรรมอะไรต่างเหล่านี้
แล้วนอกเหนือจากเจสสกีเองเนี่ยจริงๆก็จะชอบเดินป่าชอบยิงปืนชอบขับเรือ
แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นปรากฏขี่เจตสกีเนี่ยเขาบอกไปเที่ยวกับครอบครัว
แล้วก็มีคลิปด้วยนะคลิปที่เสียแป้งเนี่ยขับเรือสปีดโบ๊ทอยู่กลางทะเล
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยกันนะคะ ถ้าความหมายของการเป็นผู้ดีคือ ต้องถูกรังแก ถูกเหยียดหยาม ถูกทำลายหรือแม้แต่ถูกฆ่าแล้วก็ ข้าขอเป็น ทรราช
ที่จะได้สร้างฝันให้เป็นจริงดีกว่า
แต่ไหนแต่ไรมา ดีชั่วปะปน
คนมีหลากหลาย ระหว่างธรรม
ย้อนกลับไปเนี่ยยังเจอว่าเสียแป้งเนี่ยเขาชอบยิงปืนด้วย
เมื่อกี้อย่างที่บอกเนอะก็เคยไปฝึกยิงปืนมาแล้วนะคะหลายครั้งหลายรอบ
แล้วแม้แต่ท่านเรวัตเนี่ยนะคะก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการยิงปืนของเสียแป้งเนี่ย
ว่าจะไม่ใช่มืออาชีพแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขายิงปืนเป็น
เจ้าหน้าที่เองก็จะต้องตามล่าตัวเขาด้วยความระมัดระวัง
มันก็จะมีภาพที่เขาเคยไปฝึกยิงปืนเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
จริงแล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาจากคนที่เขารักเสียแป้ง
เขาบอกว่าเสียแป้งเป็นคนรักสัตว์ด้วยนะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะหมาพันธุ์พิษบูเขาจะเลี้ยงเอาไว้
และสองปีที่แล้วเจ้าตัวมีการไลฟ์เฟซบุ๊กและถ่ายภาพถ่ายคลิปน้องหมานะคะ
หมาตัวนี้ชื่อเจ้ามารวยนะคะท่านอนแบบพิสดารของหมาที่เลี้ยงไว้ค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ เดมามาโลนนตา โจรมาตะกุ้งก็มาก็มาไม่ต้องหลุดทึกกัน ยก ยกจูกว่ายก
ตัดไปก่อนนัวตัววันนี้ ตัวตัวตื่น เราผู้ที่นอนตั้งไหม ไว้มานอนเล่ตัวตัด ในหน้าเรื่องลบมาถึง
เออมันก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่ก็เปิดเผยออกมาว่า
เจ้าตัวก็มีความรักหมามากเลี้ยงหมาอย่างดีเจ้ามารวยเป็นหมาพิษบูนะคะ
ในคลิปเนี่ยเสียแป้งเขาบรรยายเขาบอกไว้แบบนี้ว่าปูที่นอนเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้
จะมานอนดูหนังสักหน่อยกลับมากลายเป็นว่าเจ้ามารวยนอนแผ่ร้าอยู่แบบนี้
สภาพคือนอนสบายใจเฉิบอะค่ะเสียแป้งก็แซวหมาตัวเองด้วยนะบอกว่า
แหมครองที่นอนหมดไม่แบ่งให้ใครนอนเลยอะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะคะที่เราก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดู อ่า
คืออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณเป็นนักโทษหนีคดี นะเป็นนักโทษชายหนีคดีนะฮะ ใช่ค่ะ
จะช่วยหลงช่วยเหลืออะไรชาวบ้านหรือว่าจะทำอะไรลงเลือกตั้งสจงสจได้ไม่ได้
แรงจูงใจก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเอ๊ะเสียแป้งจะแหกคุกเพราะอะไรนะฮะ ย้อนไปเมื่อยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
หลังเที่ยงคืนในวันนั้นนะครับ มันยี่สิบเอ็ดตุลาคมเข้าสู่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ
นายชวลิตทองด้วงวัยสามสิบเจ็ดปีหรือว่าเสียแป้งนาโนตนะฮะ
ลูกน้องก็วางแผนกันจนไปรับ ลงลิฟต์ออกจากโรงพยาบาลไปได้
เครื่องพันธนาการอะไรก็ไม่มีนะฮะเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
มีรถมารับด้วยนะฮะทีแรกมีคนมาเฝ้าไข้อยู่วันสองวันด้วยนะครับ
จากนั้นขบวนรถก็พากันขับหลบหนีไปเหมือนที่ท่านติดตามมาตลอดนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ คือทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีรายงานข่าวบอกว่า
ตัวเสียแป้งนาโนตนะฮะที่ถูกจับกลุ่มแล้วก็ถูกดำเนินคดี
ทั้งเรื่องคดียาเสพติดหรือว่าร่วมกันปล้นทรัพย์อะไรต่างเนี่ย
คดีที่ยังไม่พิพากษาก็มีพิพากษาแล้วตัดสินจำคุกยี่สิบปีเนี่ยฮะ
ที่ตัดสินแล้วก็จำคุกที่เรือนจำกลางพัทธลุงเนี่ยนะฮะ
แล้วไปทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลที่นั่นเนี่ยอยู่ได้แค่ไม่ถึงปีก็ถูกส่งมาแดนความมั่นคงสูง
ที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ติดคุกอยู่ไม่ถึงปีขอออกไปโรงพยาบาลไปทำฟัน
แล้วก็หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเมื่อยี่สิบสองตุลาคมนะฮะ
มีรายงานข่าวตอนนั้นบอกว่าเสียแป้งเนี่ยตอนที่ถูกจำคุกถูกจับกลุ่มเนี่ยนะฮะ
ได้ยักย้ายถ่ายเทเงินเนี่ยร้อยห้าสิบกว่าล้าน ไปอยู่กับพี่สาว แล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาไปตามยึดมาได้เพราะว่าต้องตรวจสอบเรื่องของเส้นทางยาเสพติดเรื่องของเส้นทางเงิน
แล้วเสียแป้งต้องการออกมาจากคุกมากวางแผนหนีออกมาเนี่ยเพราะต้องการมาล้างแค้น เจ้าหน้าที่ที่เรียกเงินเข้าไปเป็นสิบล้านแลกกับการให้หลุดคดีรอดคดี สุดท้ายไม่รอดฮะ ติดคุก อืม ค่ะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยแม่จะลงสจอีกสมัยหนึ่งเคยลงไปสมัยหนึ่งแล้วไม่ได้รับการเลือกตั้ง ก็พยายามพบปะชาวบ้านช่วยเหลือชาวบ้านอยู่นะครับ ทีนี้ก็เลยเออออกมาในครั้งนี้เนี่ย จะมาล้างแค้นแบบนี้หรือเปล่า
เมื่อ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะฮะยังไม่ได้เจอร่องรอยเสียแป้งบนเทือกเขาบรรทัดนะช่วงนั้นยังหาไม่เจอเลยนะ จับได้แต่พวกลูกน้องแล้วก็ยึดรถได้เนี่ย มีอัยการผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานอัยการภาคเก้า แล้วไปรักษาการในตำแหน่งอัยการคดีศาลแขวงสงขลานะฮะ ท่านได้เอาค่ะ จดหมายข่มขู่จากบุคคลที่อ้างว่าเป็นลูกน้อง
ถึงเรียนอายการ แล้วก็เรียกชื่อเล่นท่านเอาไว้ ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกหก
พอเปิดซองดูเนี่ยพบจดหมายเนี่ยระบุชื่อเล่นของท่านพร้อมกับข้อความบอกว่า
เอาเงินเนี่ยที่ได้มาเนี่ยเอาไปคืนพี่แป้งด้วย
แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยเป็นพวกเดียวกับไอ้บอยพวกที่หักหลังทีมงานเขาใช่ไหม
บอกว่ารู้อยู่แก่ใจอะไรต่างนานานะครับบอกให้ระวังตัวไว้เลย
พัทธลุงไม่น่าทำกันเลยแล้วก็ขู่ไปถึงภรรยาท่านด้วย
บอกจะยิงให้แว่นทะลุเลยแล้วก็วาดรูปปืนสั้นและคำว่าตายเนี่ย
ทิ้งท้ายเอาไว้ท่านอายการท่านก็ไปแจ้งความนะครับ
ความจริงแล้วท่านบอกท่านไม่เกี่ยวข้อง
ไม่รู้จักอะไรกับเสียแป้งนาโนตเลย
แล้วจดหมายเนี่ยส่งมาขู่ท่านอย่างนี้ได้ยังไง

เดี๋ยวรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ